ทีนี้มาดูเรื่องเดิมซ้ำค่ะ
เมาแล้วก็ก่อเหตุทำร้ายกันฆ่ากันตายนะคะ

จริงเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมา
แต่ว่าวันนี้มีความคืบหน้าเพราะว่านำตัวคนร้ายไปฝากขังนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หนองบัวลำพู
ดื่มเหล้ากันครับเมาทะเลาะกันเอามีดยาวแบบศอกหนึ่งอะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบห้า ธันวาคมค่ะ ตำรวจสภ.เมืองหนองบัวลำพู
ได้รับแจ้งเหตุว่ามีการทะเลาะกันจนมีคนตายหนึ่งคนนะคะ
ในบ้านเลขที่หนึ่งหกสองหมู่ห้าอำเภอเมืองหนองบัวลำพู
ผู้เสียชีวิตคือนายโกมินสุขสมรอายุสี่
ถูกฟันที่หน้าผากข้างหูซ้ายท้ายทอยไหล่ซ้ายห้าแผลค่ะ
แต่คนก่อเหตุเขาก็ไม่ได้หนีไปไหนนะรอมอบตัวอยู่
แต่ตอนรอมอบตัวอยู่เนี่ยเมาอะค่ะยืนเมารออยู่เลย
คนก่อเหตุชื่อว่านายจักรพันธ์คำนวณดีอายุยี่สิบเก้าปี
ตำรวจก็นำตัวไปสอบปากคำเราส่งคุณกิติศักดิ์นักข่าวของเราอะนะคะ
เดินทางไปตามความคืบหน้าเรื่องนี้ที่จังหวัดหนองบัวลำพู
คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขนักข่าวของเราก็ไปถึงบ้านที่เกิดเหตุ
เขาก็เล่าให้ฟังว่ายังมีคราบเลือดติดอยู่เลยอะค่ะ
คราบเลือดอยู่ที่หลังคาตรงห้องครัวแล้วก็มีกองไฟมอดแล้วอยู่หนึ่งกอง
เขาดื่มเหล้ารอบกองไฟกันไง บ้านหลังนี้ไม่มีคนอยู่นะคะ ครับ
ไปคุยกับชาวบ้านชาวบ้านบอกว่าวันเกิดเหตุก็ไม่เห็นเหตุการณ์นะ
แต่บ้านหลังนี้จะมีคนมานั่งกินเหล้ากันบ่อยแล้วก็ส่งเสียงดังกันประจำ
คุณตินักข่าวก็ไปถามจากนางไพรวันสุขสมรพี่สาวของผู้เสียชีวิตนะคะ
ก็เล่าให้ฟังว่าปกติน้องชายเป็นคนที่มีความรับผิดชอบนะ
ก็ทำงานรับจ้างทั่วไปแต่ชอบดื่มเหล้าดื่มปุ๊บเป็นอีกคนนึงเลย
ปุ๊บนิสัยเปลี่ยน พี่สาวบอกเคยเตือนน้องชายแล้วนะคะ
ว่าเลิกเถอะเลิกดื่มเหล้าเถอะแต่น้องชายบอกว่าก็ชอบอะชอบดื่ม
พี่สาวก็บอกว่าก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ต้องปล่อยให้น้องดื่ม
วันเกิดเหตุมีเพื่อนโทรมาบอกว่าน้องชายถูกทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิต
เธอก็เลยให้คนรู้จักไปดูที่บ้านก็เห็นว่าน้องชายถูกเพื่อนใช้มีดฟันจนเสียชีวิต
แล้วก็ส่งตัวไปโรงพยาบาลหนองบัวลำพูแล้วเธอก็ตกใจแล้วก็เสียใจมากนะคะ
มารู้ว่าสาเหตุที่น้องชายถูกทำร้ายจนเสียชีวิตก็เพราะพยายามเข้าไปช่วยผู้หญิง
ที่ร่วมวงดื่มเหล้ากันแล้วก็ถูกนายจักรพันธ์ทำร้ายร่างกาย
ทำให้นายจักรพันธ์ไม่พอใจใช้มีดฟันจนเสียชีวิตค่ะ
เขาก็เป็นคนโอเคอยู่นะคะค่ะแต่พอดื่มแล้วก็จะก็จะเป็นเหมือนคน
ทั่วไปอะค่ะชอบชอบทะเลาะวิวาดกันนะคะ
เขาดื่มบ่อยไหมครับผม ก็คน

คนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาบอกว่าเขาฉลองคริสต์มัสกันนะ

คนนี้มามาจากที่อื่นนะคะน้องคนนี้
แล้วมาทะเลาะกับผู้หญิงอีกคนนึงอะค่ะ
เอาไปส่งเอาผู้หญิงไปส่งโรงพยาบาลเขา
ผู้ชายคนที่เป็นฆาตกรทำร้ายเขาก่อนค่ะ

แล้วก็ผู้ตายนอนอยู่ค่ะ

เขาแล้วคนฆาตกรเนี่ยทำไมเขาจะต้องทำร้ายผู้หญิงด้วยครับ?
ไม่ทราบเหมือนกันรู้สึกว่าเขาจะมีปัญหากับ
น้องแม่เข้ามาก่อนตอนเย็นแล้วค่ะ
แล้วมามีเรื่องกับคนในกลุ่มนี้อีกทีหนึ่งตอนดึกค่ะ
ก็เห็นข่าวข่าวลงข่าว
เขาไม่ค่อยรู้สึกเสียใจอะไรเลยกับสิ่งที่เขาทำ
ก็จะให้เขาชดใช้ในสิ่งที่เขาทำ

เนี่ยค่ะก็พี่สาวของผู้เสียชีวิตบอกว่า

ก็คือพยายามไปช่วยผู้หญิงคนหนึ่งที่ร่วมวง

ทีนี้เราก็เลยไปถามเรื่องนี้นะคะ
จากนางอ้อยผู้หญิงที่อยู่ในวงเล่า

นายมานพนวราชเจ้าหน้าที่กู้ภัยนเรศวร

นายจักรพันธ์ผู้ก่อเหตุก็เดินออกมามอบตัวในลักษณะที่ยังเมาอยู่อะค่ะ
เจ้าตัวก็บอกว่าสาเหตุที่ทำลงไปเพราะป้องกันตัว
เนื่องจากจะถูกนายโกมินทำร้ายก่อน อืม
พอไปถึงที่เกิดเหตุก็พบผู้บาดเจ็บเสียชีวิต
เพื่อนก็ได้อยู่บริเวณแถวนั้นครับ
เพื่อนก็เดินออกมารับคำสารภาพว่า
สาเหตุคือการป้องกันตัวครับ
เพราะผู้ที่เสียชีวิตไปทำร้ายเขาก่อน
ทีนี้ก็ต้องไปถามทางตำรวจแหละว่าสรุปแล้วจริงแล้วเนี่ยนะคะ

ร้อยตำรวจเอกภัยโรธคำมตะศิลาร้อยเวร
สพเมืองหนองบัวลำพูเจ้าของคดีเขาบอกว่า
จริงแล้วเหตุการณ์ก็คือนายจักรพันธ์ทะเลาะกับนางอ้อย
ผู้หญิงคนนึงที่ร่วมตั้งวงดื่มเหล้ากันนะคะ
แล้วนายโกมินผู้ตายเข้าไปห้าม
ระหว่างนั้นนางอ้อยก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไป
นายโกมินไปห้ามก็เลยถูกฟันจนเสียชีวิตเนี่ยค่ะ
คือนายโกมีนผู้ตายเนี่ยถามนายจักรพันธ์ว่า
ทำร้ายร่างกายนางอ้อยทำไม นายจักรพันธ์ปฏิเสธ ครับ
แล้วก็คว้ามีดมาเลยฟันเขาที่นายโกมินจนเสียชีวิต
ตำรวจก็แจ้งข้อหาในจักรพันธ์ก็คือ
ทำร้ายร่างกายและฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
นำตัวฝากขังต่อสารจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ
ก็ความจริงเราไม่ต้องฉลองทุกเทศกาลก็ได้นะ
ค่ะ คริสต์มัสก็ไม่ได้เกี่ยวกับเราอะ

จริงแล้วดื่มเหล้าทีไรมันก็จะมีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ทุกครั้ง
ก็ไม่เจอใครไม่รู้ว่าจะทะเลาะกับใครก็ทะเลาะกันเอง